หลวง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็สวัสดีครับพี่

แต่ดูแล้วบรรยากาศการลงทุนนี่ดูร้อนแรงนะ
เพราะทั่วโลกนี่สีแดงหมดแล้วนะครับ
เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์นี่ปิดติดลบไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าจุดนะครับ หลุด

ค่อนข้างออกมาใช้นโยบายที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะนะครับ

เช้านี้เปิดมานี่ก็ลบไปเกือบสองร้อยจุดเหมือนกันนะ
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกนี่ดูแล้ว
วันนี้ดูเหมือน จะ น่าจะสี แดงกันเกือบหมดนะ
ดูร้อนแรง ต้อนรับตรุษจีนนะ ต้อนรับตรุษจีนนะ
บรรยากาศการลงทุนแบบนี้พี่เอกมองภาพยังไงครับ
ครับก็ถือว่าในแง่ของตลาดเองนะครับ

ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับในช่วงนี้ประเด็นอะไรบ้าง

ตอนนี้ก็มีการทยอยออกมาออกมาเรื่อยๆ
ใช่นะครับแต่ก็ทางต่างประเทศเนี่ย

นะครับเพราะว่านโยบายทางด้านการเงิน

อย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาปรับอัตราดอกเบี้ยมาติดลบนะ ใช่

เพราะว่าเป็นปัจจัยที่กดดันสภาพรวมเศรษฐกิจ ของทั่วครับ
ไหมครับก็คาดว่านะครับคาดหวังว่าอาจจะมีการ ครับผม
ขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับซึ่งต้องติดตามดูนะครับ

เป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นทั่วโลกนะ

อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินบาทกับ ยู เอส ดอลลาร์ ครับ

ก็สอดคล้องกับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ย
วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆ นะครับ อืม

ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบจุดห้าหก จุดนะครับ
ลบ ศูนย์จุดสองสี่ จุด นิดเดียวนะครับอืม

เพราะว่าตอนนี้พี่เอกก็เลยเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมว่า
ทำไมตลาดหุ้นไทยทั่วโลกเขาดูแดงๆนะ
แต่ตลาดหุ้นไทยทำไมดูอยู่ในกรอบแคบๆนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าส่วนใหญ่นี่เติบโต
ดีครับ งบโตขึ้นครึ่งหนึ่งนี่ คือเติบโตใช่ไหมพี่

นั้นโตขึ้นเสร็จปุ๊บมีกำไรกำไร

เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ย

หุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลเนี่ยสูงๆ

หรือจ่ายยิวที่สูงกว่าประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นไป

บริษัทจดทะเบียนทั้งหมดนะครับ

จะได้ปันผลอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่า

ง่ายสุดเลยซื้อทั้งหมดเลย

เพราะฉะนั้นมีหุ้นในตัวไหนบ้าง

สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้เราคัดมาเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวด้วยกัน โอ้
ที่ปันผลเนี่ยมีการจ่ายสูงกว่าระดับ สี่เปอร์เซ็นต์

จะเป็นกลุ่มทางด้านบ้านและที่ดิน โอ้
ที่เราเห็นคอนโดอยู่ตามรถไฟฟ้า

ตัวแรกนี่คือ Jazz ไอ เอฟ นี่มันคืออะไรพี่เอ

คือตัวหุ้นเขาเรียกว่าเป็นทำโครงสร้างพื้นฐาน
นะครับ ตัวนี้ก็จ่ายปันผลดีมาตลอดเลย
ปีนี้เนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะมีการจ่ายปันผลระดับมาสักถึงประมาณสัก
แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้โห ซื้อเหล่านี้นี่ได้ปันผล แปดจุดสี่

นะครับ ส่วนใหญ่นี่ก็คือเขาเอาไปพัฒนาใช่ครับ
ถ้าเกิด แจ๊ส ไอ เอส เนี่ยก็จะไปพัฒนาทางด้านอินเทอร์เน็ต

และกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเราเรียก Infrastructure Fund
ส่วนใหญ่เนี่ยจ่ายปันผลจะไม่โดนภาษีด้วย

เพราะว่าเป็นการพัฒนาโครงสร้างในประเทศของเรา

จ่ายปันผลประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
แล้วก็มีกลุ่มแบงค์ด้วยนะ ก็คือเกียรตินาคินแบงค์นี่ให้ หกจุดห้า เลย ครับ
ที่เหลือก็เป็นโอ้โห property หลายตัวเลย หลายตัว ใช่
ก็เป็นหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครชอบปันผลสูง
บริษัทยังดูเติบโตดีอย่างเช่นคุณอาจจะอยู่ในหมู่บ้านแสนสิริ ครับ
ไปดูเขาหน่อยนะ เพราะว่าคุณจ่ายเวลาคุณจ่ายเนี่ยคุณซื้อเขาถูกไหม ใช่ครับ
เขาก็ได้กำไร เขาเอากำไรมาปันผลให้เจ้าของนะ นะครับ อืม อืม
เพราะนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับ
แต่ในกลุ่มของหุ้นปันผลสูงๆเนี่ย นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาเก็งกำไรแล้ว อืม
เพราะเขารู้ว่าหลายๆคนเนี่ยอยากได้ปันผลใช่ไหมพี่
ครับ อันนี้เป็นโอกาสดีไหมที่เราจะเข้ามาเก็งกำไรใน หุ้นปันผลดี เลยฮะ
ดีเลยครับ แล้วก็ตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเวลาช่วงเขาเรียกฤดูการจ่ายปันผลเนี่ย
เราจะมีเริ่มเห็นเม็ดเงินว่าจะเป็นกองทุนในประเทศ
นักลงทุนที่สนใจกับหุ้นปันผลที่สูงหรือแม้แต่ในเม็ดเงินต่างประเทศเนี่ย

เข้าไปดูหน่อย นะครับ วันนี้พี่เอกเลือกหุ้นอะไรมาให้ท่านผู้ชมครับครับนะครับอ่านะครับ
สั้นที่เราบอกว่าหุ้นมีโอกาสที่มีการปรับตัวขึ้น
โดยใช้สัญญาณในเชิงเทคนิคเข้ามาช่วยครับ อืม
วันนี้ก็มานำมาฝากท่านผู้ชมมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน

ก็ถือว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมา
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยสัญญาณในเชิงเทคนิคจับสัญญาณได้
มันจะเป็น volume ที่มันมีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ อืม
นะครับแล้วก็ราคาหุ้นที่กำลังมีการฟื้นตัวเกิดขึ้น

เป้าหมายมองที่ระดับหนึ่งบาทแปดสิบนะครับ
แล้วก็ถ้าทะลุไปได้เนี่ยมองเป้าหมายที่ระดับ หนึ่งบาทเก้าสิบห้า

ตัวที่ สอง เป็นหุ้นไทยคมนะครับอยู่ในกลุ่มสื่อสาร
ก็เป็นหุ้นที่จริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นลงมาเยอะ
ปีที่แล้วนี่โอ้โหโดนข่าวลบเยอะมาก นะครับใช่ครับ
แต่วันนี้พี่เอบอกว่าโอ้โหหุ้นปรับตัวดีแล้ว
ใช่ เรา ก็พยายามหาจุดกลับตัวแล้วนะ ครับซึ่งเมื่อวานหุ้นไทยคมเนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยนะครับอืม

พร้อมกับในแง่ตำแหน่งที่มีการขึ้นมาเนี่ยมีการทะลุแนวต้านสำคัญ อ่า
เพราะฉะนั้นมองราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทถึง ยี่สิบสามจุดหก

ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นหุ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวน้ำมันปาล์มละ
เมื่อวานเนี่ยหุ้นน้ำมันปาล์มเนี่ยโหเขียวยกแผงเลย อืม
ก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า นะ นะครับ ใช่ครับ
โอ้โห ขึ้น มาแรง ใช่ นะครับเขา วิ่งตามมาใช่ไหม
ก็ก่อนหน้านี้ก็คือน้ำมันนะครับตัว commodity ใหญ่ๆก็คือน้ำมัน
ครับ ต้องระวังอะไรบ้าง อ่านะครับก็มีคำถามจากในส่วนท่านผู้ชมว่าเอ๊ะตลาดหุ้น
ช่วงครึ่งแรกหรือครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นเม็ดเงินลงทุนเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมา
แล้วก็ตลาดเนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวดีกว่าครึ่งหลังครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากลงทุนนะครับช่วงครึ่งปีแรก
พี่เอกแนะนำเลยว่าต้องช่วงครึ่งปีแรกก่อน

สอดคล้องกับว่าตอนนี้บรรยากาศการลงทุนเนี่ยในตลาดหุ้นไทยเนี่ย

ส่วนใหญ่ดีนะ เพราะฉะนั้นทำให้ตลาดนี่ยังคงอยู่ได้นะ

ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณธนรัตน์แล้วก็คุณสินธนันด้วยนะคะ